อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากถามคุณผู้ชมกับเรื่องของปัญหาคนกับสุนัข
คือถ้าคนไปทำร้ายสุนัขคนโดนกฎหมายเล่นงานก็หนักเหมือนกัน

แต่มีคำถามว่าถ้าสุนัขหรือหมาไปกัดเด็กกัดคน
บางทีก็บาดเจ็บสาหัสบางทีเสียชีวิต

สุนัขเนี่ยไปกัดลูกเขาพ่อเลี้ยงก็โมโห
ด้วยความที่รักทั้งลูกรักทั้งหมา

มีคลิปมีภาพออกมาสุดท้ายก็สารภาพแล้ว
ผมทำผิดผมโมโหผมก็รักหมาตัวนี้
ผมเลี้ยงมันมาแต่มันมากัดลูกผม

ใช่เพราะว่าคือเขาพูดเลยเขาบอกเลยว่า

แล้วภาพมันสะเทือนใจมากคุณผู้ชม
คือตีจับมันฟาดกับต่อไม้เนี่ยค่ะคือภาพมัน

หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ

บางทีมันก็โมโหนะฮะคือต้องบอก
ว่าคลิปเหตุการณ์เนี่ยเป็นผู้ชายคนนี้นะฮะ
เวลาต่อมาเราก็ทราบชื่อแหละก็คือในวันเฉลิมรุ่งเรืองอายุสามสิบเอ็ดปี
ในคลิปเนี่ยโอ้โหใช้ไม้กระหน่ำตีสุนัขจับฟาดกับต่อไม้จนตาย
ค่อนข้างจะเป็นภาพที่โหดแล้วก็ทารุณพอสมควรก่อนจะหิ้วซากเนี่ย
ลงถังขยะแล้วก็ทางนางสาวจันทาแขสันเทีย
ซึ่งคบหากันกับนายวันเฉลิมมาสักประมาณปีกว่า
แล้วก็เป็นแม่ของเป็นแม่ของเจ้าของเฟซบุ๊คที่ที่โพสต์คลิปเนี่ย
ก็เดินทางไปแจ้งความที่สพห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าเกรงว่าพฤติกรรมเหล่านี้ในวันเฉลิมอาจจะ เอาไปทำร้ายร่างกายตัวเขาหรือเปล่านะฮะ

เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนายวันเฉลิมพร้อมกับญาติเดินทางไปพบตำรวจ
ให้การสารภาพผมทำเองสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหากระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
โดยจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวในวันเฉลิมนะฮะไปฝากหางต่อสาร
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะขอประกันตัวก็หลักทรัพย์ใช้เงินสดห้าหมื่นบาท
โดยสารอนุญาตให้ประกันพร้อมสั่งให้สืบเสาะทางคดีเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ
โพสต์ภาพเป็นภาพของลูกชายมีบาดแผลที่กกหูซ้ายหลังหูขวา
พร้อมกับข้อความว่าเห็นข่าวเขาลงกันว่าแค่แผลถลอก
แล้วก็มีภาพให้เห็นแบบนี้ ก็เป็นภาพนะฮะ
ส่วนอีกภาพเป็นภาพในวันเฉลิมที่ถ่ายคู่กับสุนัขตัวดังกล่าวพร้อมข้อความระบุว่า
ผมยอมรับผิดทั้งหมดที่ทำลงไปเพราะความโมโห
หมาตัวนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กกินนอนเที่ยวมาด้วยกัน
ผมรักมันมากและผมเองก็รักมันมากเช่นเดียวกัน
ต้นเหตุที่ทำให้หมากัดเด็กเพราะหมากับเด็กไม่ได้ถูกเลี้ยงมาด้วยกัน
จึงทำให้หมาไม่คุ้นชินกับเด็ก
แท็กผมเองก็เสียใจแฮสแท็กขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
อันนี้มันก็หลายฝากฝั่งความคิดเห็น
คือบางทีคนก็แบบอ้าวแล้วถ้าเกิดหมามากัดลูกฉันล่ะ
ฉันควรทำยังไงฉันจะเอาผิดใครอะไรได้บ้าง
ถ้าฉันโมโหฉันไปทำร้ายมันฉันก็โดนจับอีกอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องของกฎหมายที่คุ้มครองสัตว
แต่บางทีในแง่ปฏิบัติมันก็เอาผิดยังไงล่ะแล้วแต่กรณีไปนะคะ